เดี๋ยวจะพาไปดูเรื่องราวที่มันโอ้โหอาหารเหลือเชื่อ
เคยได้ยินเรื่องของความอยู่ยงคงกระพันฟันแทงไม่เข้ายิงไม่เข้าฆ่าไม่ตาย

เออคล้ายมหาอุดอะไรอย่างนี้
แต่ว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกิดขึ้นกับคน
แต่เกิดขึ้นกับเจ้าตัวนี้ยิงไม่เข้าฆ่าไม่ตาย
นี่ไปกันก่อนที่บ้านห้วยวานะคะอยู่ที่ตำบลน้ำผุดอำเภอเมืองตรังนะจ๊ะ
เรื่องของเรื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเจ้าตัวนี้
วัวสีน้ำตาลแดงตัวนี้คุณผู้ชม

เจ้าตัวนี้ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าชื่อบุญรอด

พญาวัวยิงไม่เข้าฆ่าไม่ตายตายตาย

เพราะว่าฉายาของเขาคือพญาวัวยิงไม่เข้าข้ามไม่ตายไงคุณ
ได้รับฉายานี้เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันเคยถูกฆ่ามาแล้ว
เพื่อที่ฆ่าเพื่อที่จะเอาเนื้อของมันไปประกอบอาหารนะคุณ
แต่มันมีเรื่องแบบประหลาดเกิดขึ้นมันมีเรื่องอัศจรรย์เกิดขึ้น
เจ้าของวัวนะคะคุณพี่สมพรนาจินเขาเล่าให้ฟังนะคะ
เขาบอกว่าวันที่สิบห้ามีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย
ได้ซื้อเจ้าวัวตัวนี้มาเพื่ออะไรรู้ไหม

คือเอามาฆ่าจะมาล้มวัวในงานงานบุญนะ
จะจัดงานแต่งงานกันแล้วเขาก็จะมาล้มวัวไปประกอบอาหารกันนะเป็น
คือชาวบ้านต่างจังหวัดเขาทำกันแบบนี้ ครับ
หลังจากซื้อมาก็บอกชาวบ้านว่าเฮ้ยมาช่วยกันล้มวัวหน่อย
ชาวบ้านก็มาเลยล่ะมาพร้อมกับอาวุธยุทธโปรกรณ์นะ
คุณผู้ชมอันนี้เราเล่าให้ฟังนะวิธีการเฉยนะ

เล่าให้ฟังก่อนนะว่ามันเกิดเรื่องอัศจรรย์ขึ้น
พอชาวบ้านมาถึงจะมาช่วยกันล้มวัวใช่ไหมล้มเจ้าบุญรอดเนี่ย
ครั้งแรกเนี่ยนะใช้ปืนลูกกดนะคะยิงมันสามครั้งปั้งปั้งปั้งสามครั้ง

ปรากฏว่าลูกกระสุนไม่ระคายเคืองผิวเลยจ้า

ครั้งปืนลูกกดนะครั้งที่สี่ก็ใช้ปืนลูกซองเลย
ลูกซองยาวยิงใส่มันด้วยแรงกระสุนทำให้มันกระเด็นเลยอะคุณ
ปืนลูกซองคุณนึกออกไหมยิงปั้ง
มันมันสะท้อนออกกระดอนออกไปอย่างนี้หรอคะ
ตัวมันกระเด็นไปติดกับรั้วรวดหนามเลยแรงเนี่ย
คุณเห็นรอยไหมรอยลูกปืนครั้งที่สี่คือปืนลูกซองแล้วนะ
แรงมากกระเด็นไปติดรั้วรวดหนามเลยแต่มันยังไม่ตายอะคุณ
แล้วชาวบ้านเขาก็ยิงใส่เจ้าบุญรอดทั้งหมดนะคุณผู้ชมนะ

จริงน่าสงสารนะคุณนะมันไม่ตายอะสี่สิบนัดอะ
แล้วเหตุการณ์มันอัศจรรย์มากคือพอชาวบ้านเขาจะไปตามเจ้าหน้าที่มาให้ยิงยาสลบมัน
อย่างว่าเนาะคุณผู้ชมเนาะคือจะล้มวัวนะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ใช้วิธีชาวบ้านอะ
คือพอเจ้าหน้าที่มาถึงป๊าบเนี่ย เจ้าหน้าที่เขาก็จะไปยิงยาสลบที่เจ้าบุญรอดใช่ไหมให้มันสลบไป
แล้วยังไงรู้ไหม ยิงไปแล้วคือมันเหมือนมันอิดโรยอะมันอ่อนแรงแล้วอะค่ะเจอมาทั้งลูกกดทั้งลูกซองทั้งยาสลบอะคุณ ยังไง
มันก็ล้มพับลงไปด้วยความอ่อนล้าคือเอาแหละเหมือนมันจะไม่รอดแล้วอะนะแต่ทันใดนั้นก็เกิดสิ่งที่ไม่คาดคิดขึ้นอีกคุณผู้ชม

เพราะจู่หันมาอีกทีบุญรอดมันหายไปแล้ว
เมื่อกี้ยังล้มพับอยู่เลย
เมื่อกี้ดูอิดโรยอ่อนแรง เฮ้ยบุญรอดหายไปแล้วเอ้างานนี้งงกันทั้งอำเภอเพราะเธอตัวเดียวบุญรอด
งงไปหมดเลยมันหายไปไหนหายไปสิบห้าวันค่ะ

ใช่กลับมาอีกทีเฮ้ยงงเลยกลับมาพี่สมพรเจ้าของบอกไม่ไหวแล้วมันชักจะยังไงยังไงอยู่
ข้าไม่ตายหรอกไอ้หลานเอ้ย ให้เลี้ยงมันไว้เถอะเดี๋ยวมันจะมาให้คุณ
ดูว่าอย่างนี้จากนั้นพี่สมพรเลยตัดสินใจอะไอ้บุญรอดไม่ฆ่าแล้ว
เลี้ยงแกไว้เลยก็แล้วกันแล้วก็ตั้งชื่อให้ด้วยว่าชื่อเจ้าบุญรอดนั่นเองนะคะ
พี่สมพรแกยังบอกอีกด้วยว่ายังไงก็จะไม่ขายเจ้าบุญรอดเด็ดขาดนะคะ
แล้วก็จะไม่ฆ่ามันด้วยก็จะเลี้ยงมันไว้แบบนี้แหละนะ
เออแต่ว่ามันเป็นเรื่องแปลกเหมือนกัน
น่าจะตั้งชื่อหนังให้มันเลย ยังไงดี
คนอึดตายยากเคยดูไหม ไม่ขนาดนั้นแต่ว่าคือมันก็เป็นเรื่องแปลกไง
คือชาวบ้านเขาเวลาจะล้มวัวจะฆ่าเขาจะเลี้ยงกันทั้งหมู่บ้าน
นึกออกไหมจะเลี้ยงทั้งงานก็ต้องล้มวัวตัวใหญ่
แต่เนี่ยทำยังไงมันก็ไม่ตาย ดิฉันว่าต้องตั้งชื่อให้มันใหม่โควุดวิด อันนี้ยิ่งกว่าโควิด ก็ไม่ตายสักที อะไร มหัศจรรย์จริง โควุดวิด เออเข้าเขามีแต่โควิดอันนี้โควุดวิด รอดวุดวิดไง เออดีดีดี โควุดวิดนะ ช่วงนี้ก็ได้นะ สงสัยนอนมาเยอะ นอนมาเยอะนอนมาเยอะ พักเยอะ